ช้างศึกทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ ลงเตะกับเติร์กเมนิสถานครับ
จังหวะนี้ครับ คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีโอกาสลุ้นกันทั้งคู่เลยครับ โอ้โห
โอ้โหนี่ อันนี้เติร์กเมนิสถานนะก็มีลุ้นอยู่เหมือนกัน
จนกระทั่งนาทีที่เจ็ดสิบหกครับบดินผาลาเนี่ย
เดาะบอลข้ามผู้ เล่นของเติร์กเมนิสถานครับ โอ้โห

ยิงโอ้โหหลุดไปเยอะเลยบดินผาลา

ความจุในสนามเนี่ยหมื่นสองแต่คนเข้าไปดูในหมื่นหกเลยนะคุณผู้ชม

ปั่นโค้งเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับ

อดิศักดิ์ไกรสอนเนี่ยจริงโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะ

จากที่เรา ประกรณ์ ช้าครับ ปั่นด้วยขวาครับลูกนี้
ไทยเนี่ยเกือบได้ประตูที่สองครับนาทีสุดท้ายเลย
แต่ลูกยิงไกลของชาววัดวิรชาติ
ไม่ผ่านมือของผู้รักษาประตูของเติร์กมินิสถานครับ
จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะเติร์กเมนิสถานไปได้หนึ่งต่อ

หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็พอใจครับ

ผู้เล่นหลายคนเนี่ยเขาอยากจะทดสอบดู
แล้วก็ทำผลงานได้ตามที่คาดหวังทั้ง
สุพนันบุรีรัฐชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์
จักรพันธ์ไพรสุวรรณเฉลิมศักดิ์อักขี

วีรเทพป้อมพันธ์ที่เล่นหลุดตำแหน่งนะครับ
เพราะว่าต้องถอยจากกองกลางลงไปเล่นกองหลัง
ส่วนคนอื่นก็ทำตามแผนที่วางไว้

ขณะที่อดีศักดรายสอนอย่างที่บอกไปคือ

ทั้งที่ผลงานในสโมสรก็ไม่ดีเท่าไหร่
แต่เกมนี้ครับอดิศักดรายสอนเนี่ยได้รับคำชม
จากมาโนโพลกิ้งว่าพิสูจน์ตัวเองได้อีกครั้ง
ว่าเขายังดีพอสำหรับทีมชาติไทย
และเกมนี้ก็ตอบแทนความไว้วางใจ
ด้วยการลงมาเป็นตัวสำรองซุปเปอร์ซับเลย
แล้วก็ยิงประตูนี้ครับเป็นประตูชัย
ให้ไทยเอาชนะเติร์กเมนิสถานไปได้
มาโน่เนี่ยยังย้ำว่าอดิศักดิ์
ยังเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุด
ของทีมชาติไทยช้างศึกครับ ค่ะ

ยังเหลือเกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดนะคุณผู้ชม

วันอังคารหน้าครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม

แล้วก็แน่นอนถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

คนดูเนี่ยเข้าไปดูเต็มเลยนะคะ ใช่แล้ว

โอ้โหคนดูบางคนนะพี่อุ๋ยพี่ปุ้ยฮะ
ไปจองซื้อจองซื้อตั๋วคิวแรกตีสี่อะ
โอ้โหเตะกันห้าโมงนะฮะ
เดี๋ยวเราดูอีกครั้งหนึ่งสามสิบเอ็ดพฤษภา
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะคะ